มาต่อกันอีกหนึ่งคู่สำหรับพอสรันแล้วก็สาวเกรส
ก่อนหน้านี้เจออุปสรรคเยอะแยะมากมาย แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ ค่ะ
เลเวลความหวานเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเลยนะคะและดูเหมือนว่าครอบครัวจะเปิดไฟเขียวด้วยนะจ๊ะ
นี่แหละค่ะหลังจากที่มีอุปสรรคเรื่องของครอบครัวฝ่ายหญิงไม่ปลื้มนะคะ
พอสรันแล้วก็สาวเกรสน้องสาวของนักแสดงร่วมช่องกิฟต์
ที่ก่อนหน้านี้เกิดดราม่าขึ้นมากมายโดยพักหลังเนี่ยเห็นหนุ่มพอร์ตอวดหวาน
หลายคนอิจฉาตาร้อนเผาเลยโดยเฉพาะดิฉันนี่แหละ
ทำไมแอบเห็นโอ้ยหวานเวอร์
ปกติคนรักกัน เออนั่นล่ะ
ซึ่งนักแสดงหนุ่มเขาก็ยอมรับว่ามีโอกาสได้เจอกันแล้วก็มีเวลาให้กันมากขึ้น

ก็ได้ไปพบปะกับผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงมาแล้วนะจ๊ะ

นับว่าความสัมพันธ์ไร้อุปสรรค
ก่อนจะการันตีว่าความรักของตัวเองเนี่ยไม่มีวันหมดโปร
เพราะว่าทำทุกอย่างด้วยความสม่ำเสมอจ้า

ผมว่างตอนเสร็จงานนะครับมืดหน่อย

ไม่มีโปรโมชั่นผมว่าเหมือนเดิมตลอดครับ
กับครอบครัวเขายังไงโอเคขึ้นหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่
ไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่
เจอแม่ วันแม่วันแม่